ทุกผู้ชมครับไปดูที่เพชรชบูรณ์หน่อยนะเพชรชบูรณ์เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่แหม่
ญาติพี่น้องของคนที่เขาสูญหายไปแล้วสุดท้ายไปเจอศพบอกว่ามันก็ดูแปลกเป็นปริศนาอยู่ความเชื่อก็ส่วนหนึ่งนะฮะสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ก็ส่วนหนึ่งค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะครับคืออายุหกสิบห้าปีแล้วล่ะนะฮะชื่อว่านายสมเจตขันตินนท์นะครับเป็นชาวอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ หายตัวไปอย่างปริศนาพร้อมกับเงินแสน
ชาวบ้านครอบครัวตามหากันสุดท้ายเนี่ยไปเจอศพลอยอืดอยู่ในคลองห่างจากบ้านแค่สี่ร้อยเมตร
โอ้โหแล้วตอนที่ไปหากันแล้วเจอศพเนี่ยเพื่อนบ้านเขาบอกว่ามันน่าขนลุก
ตอนที่เดินค้นหาอยู่ที่ป่าข้าวโพดข้างบ้านเนี่ยเขาบอกตอนตะโกนเรียกชื่อหาเนี่ย
ได้ยินเสียงผู้ตายตอบรับมาระหว่างตะโกนเรียกด้วยนะ แต่อยู่ดีเอามาเจอศพแบบลอยขึ้นอืดไปแล้วอะฮะ
นายสมเจตขันตินนท์นะครับอายุหกสิบห้าปีนะครับตอนแรกเนี่ยหายตัวอย่างปริศนาก่อนนะ
หายจากบ้านบ้านอยู่ตะมนต์ซับเปิบอำเภออำเภอวังโป่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เขาเพิ่งขายข้าวโพดด้วยมีเงินเป็นแสนญาติบอกนะฮะ ตอนที่หายไปทิ้งรองเท้าสีดำกับรถจักรยานยนต์
แล้วก็อุปกรณ์การเกษตรเอาไว้แถวข้างทางนี่ฮะรองเท้าของเขานะครับ
แล้วก็มีจักรยานยนต์แล้วก็อุปกรณ์การเกษตร ทางญาติพี่น้องชาวบ้านกู้ภัย
ระดมกันค้นหานะในน้ำแถวนั้นในป่าในไร่เทือกเขาไร่ข้าวโพด
คือห่างจากบ้านผู้สูญหายเนี่ยสามกิโลเมตรรัศมีตรงนี้หาหมดนะครับ
ตามที่ญาติของผู้สูญหายเขาบอกเอาไว้นะครับมีญาติคนนึงนะเขาชื่อนางประจวบ
บอกว่าไปหาร่างทรงมา ร่างทรงบอกว่ามีสิ่งลี้ลับมองไม่เห็น
มาหลอกให้นายสมเจตเนี่ยไปเก็บเห็ด แล้วพอไปเก็บเห็ดในป่าแล้วยังกลับออกมาไม่ได้
เพราะหลงทาง ทางแก้คือต้องไปจุดทูบบอกแม่นางธรณีให้พานายสมเจตกลับบ้าน
เดี๋ยวเขาก็กลับมาเอง จากนั้นนะครับภรรยาภรรยาของนายสมเจตชื่อนางจำรูนนะฮะ
อายุหกสิบห้าแล้วแล้วมีลูกสาวด้วยลูกสาวอายุสามสิบแปดนะครับชื่อนางสาวอลิสา
เขาก็ไปร่วมค้นหากับชาวบ้านค่ะนะก็ไปหากันนะฮะหากันโอ้โหสุดท้ายเนี่ย
ชาวบ้านที่ไปค้นหาคนหนึ่งบอกว่าเขาเดินแยกไปหาที่ป่าข้าวโพด
ตามแถวต้นมะม่วงนะแถวนั้นมีอยู่สามต้น
เดินไปถึงต้นที่สามตะโกนเรียกชื่อเรียกลุงเจดลุงเจด มีเสียงตอบรับมานะฮะ
ดังออกมาจากห้องน้ำหลังบ้านซึ่งเสียงนี้เขาบอกเขาจำได้แม่นว่านี่คือเสียงของลุงเจด
ร้อยเปอร์เซ็นต์จำได้แม่นเป็นเสียงที่คุ้นเคยนะ
พอเดินไปดูไม่เห็นใคร แล้วพอไปถามคนค้นหาอีกคนนึงเขาก็ยืนยัน
ยืนยันเหมือนกันว่าได้ยินเสียงลุงเจด ก็เลยประหลาดใจกันมาก
ค่ะ พอมาถึงต้นที่สามอะก็เรียกลุงเจดลุงเจดแล้วก็ได้ยินเสียงฮึ ฮึ
เนี่ยเสียงข้างหลังห้องน้ำเนี่ย ก็ได้เข้าไปดูก็ไม่ไม่มี

ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มันเป็นเสียงลุงเจตอะ ก็เสียงมันคุ้นหูเสียงแบบ
จนหันไปหาไอ้อ้นว่า เฮ้ย มันเสียงเจ็ดไอ้อ้นบอกใช่พี่เสียงเจ็ดเสียงเจ็ด
นี่เป็นภาพของเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะลุงเจดเนี่ยก็หายตั้งแต่สองตุลาคมนะฮะ
ค่ะ นี่วันนี้หกตุลาแล้วใช่ไหมนี่เมื่อคืนเนี่ยไปตะโกนเรียกลุงเจด
ลุงเจดได้ยินเสียงอยู่เนี่ยเมื่อคืนนี้ห้าตุลาเนี่ยฮะแถวป่าข้าวโพดตรงนี้นะฮะ
คือทางญาติพี่น้องของลุงเจดก็เลยไปตั้งเครื่องเส้นไหว้ดอกไม้ทูบเทียนนิมนต์พระมาด้วยนะครับ
มาทำพิธีเปิดป่าตรงสารพระภูมิแถวบ้านเป็นสารบ้านพระภูมิบ้านนะฮะตรงนี้นะฮะ
ก็เหมือนกับที่มีญาติคนหนึ่งเขาไปถามร่างทรงมานะครับหวังว่าจะเจอลุงเจดนะฮะ
เมื่อคืนนี้นะฮะแล้ววันนี้ก็หาอีกนะวันนี้ก็หาอีกนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วสิบโมงครึ่งหลังจากหามาตั้งแต่วันที่สองตุลาคม
ปรากฏว่า ในป่าแถวเนี้ยห่างจากบ้านแค่สี่ร้อยเมตรมันมีคลองอยู่เป็นคลองที่ไหลผ่านทั้งหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้าน ไปเจอศพของลุงเจตฮะ
คว่ำหน้าอยู่ในน้ำแล้วก็ขึ้นอืดแล้วไม่สวมเสื้อผ้าด้วยนะครับ
เป็นคลองห่างจากบ้านแค่สี่ร้อยเมตรนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำศพขึ้นมานะครับ
ส่วนที่ญาติบอกว่าเขาเพิ่งมีเงินแสนกว่าบาทจากการขายข้าวโพดอะ

จากการตรวจสอบของคนในครอบครัวพบว่ามีเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาท
เก็บไว้ที่กระป๋องซึ่งตั้งอยู่ในบ้านอีก
ลุงเจดแกเอาไปชำระหนี้ทกศแล้ว
ตั้งแต่ยี่สิบเก้ากันยายนเพราะฉะนั้นเงินแสนไม่ได้หาย
แต่ลุงเจดแกไปตายอยู่ในคลองแถวบ้านสี่ร้อยเมตรได้ยังไง
หาตั้งแต่สองตุลาคมนะครับ
คือช่วงเย็นที่ผ่านมาครอบครัวก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะฮะ

เมื่อสักครู่นี้ตอนเอาศพขึ้นมานะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องจุดทูบเยอะเพราะว่ากลิ่น

ส่วนศพก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
สภาพก็ขึ้นอืดค่อนข้างเน่าเปื่อยแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกว่ายากต่อการพิสูจน์นะฮะ

รับมาประกอบพิธีทางศาสนาทันทีนะฮะ

พ่ออยู่บ้านคนเดียวที่เพชรชบูรณ์นะครับ
ไม่ยอมไปอยู่ที่ฉะเชิงเซาด้วยกัน

เพราะปกติที่บ้านเนี่ย

เพราะปกติที่บ้านเนี่ยมันจะมีปัญหา
เรื่องสัญญาณโทรศัพท์เพราะบ้านอยู่กลางป่า

พ่อไม่ได้ทีนี้โทรหาน้าข้างบ้าน

ของใช้ส่วนตัวอย่างอื่นอยู่เหมือนเดิมหมด

ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณพ่อน่าจะมาบอกหรือเปล่า

ระหว่างที่นั่งพักคุยกันอยู่เที่ยงคืน

กลิ่นที่เราคุ้นว่าเนี่ยกลิ่นพ่อเราอะ

กู้ภัยมาได้ก็เราก็เริ่มเดินกันเลยประมาณเก้าโมงครึ่ง
ก็เริ่มเดินอะเดินได้ไม่ถึงสิบนาทีเลยแค่เดินแตกตัวมันออกไป
น้าอบตแกก็เป็นคนไปเจอ ก็คือเจอเลย
จากที่เราเดินตามกันทั้งคืนน้องชายเดินทั้งคืน
คือจะเข้าอยู่จุดนั้นอยู่แล้วก็ไปไม่ถึงแกสักที
จากที่พวกน้าเขาพูดว่าในช่วงระหว่างที่ยี่สิบเก้า สามสิบนั่นคือ
มันมีฝนตกแรงหนูก็ไม่รู้ว่าน้ำระดับมันหลากมันแค่ไหนค่ะ
แต่ถ้าน้ำมันมาตรงนี้มันจะเป็นทางลาดชันน้ำมันจะหลากลงไปอย่างนี้
หนูก็กลัวว่าเขาจะห่วงไอ้ต้นทุเรียนของเขาต้นนี้
ส่วนลูกชายเนี่ยบอกว่าพ่อน่าจะโดนน้ำป่าฮะ
เพราะว่าสภาพศพเนี่ยคือมันมีพวกเศษกิ่งไม้ในตรงคลอง
โดยพ่อเนี่ยเวลามีน้ำป่าไหลมาที่คลองที่ไหลมาจากป่าเนี่ยแถวบ้านเนี่ย
มักจะออกไปดึงเศษกิ่งไม้ที่ไหลมากับน้ำ
กลัวว่าจะขวางคลองแล้วเดี๋ยวจะท่วมบ้านอะไรประมาณอย่างนี้
วันนั้นน้ำมาแรงน้ำมาแรงในพื้นที่ตั้งแต่สามสิบกันยายน
น้ำป่าไหลหลากมาคาดว่าอาจจะเป็นตั้งแต่วันนั้นก็ได้
เพราะพ่อไปแบบไม่สวมรองเท้าด้วยรองเท้ายังอยู่ที่บ้าน
ครับมันก็จะล้นจะเอ่อมาหน้าบ้านเนี่ยพ่อแกก็เวลาเงี้ยแกก็ชอบไปดึงกิ่งไม้ดึงอะไรออกเงี้ยเปิดทางน้ำอย่างเงี้ยครับให้น้ำไหลสะดวก แต่คือปกติก็พี่ป้าน้าอาเขาก็จะไปช่วยๆกันดูนะแต่วันนั้นผมคิดว่า อาจจะอาจจะไปคนเดียวแกคงไม่ได้ไปเรียกใครอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าจะเป็นเรื่องฆาตกรรมผมก็ไม่ค่อยได้อะไร
เพราะว่า มัน ทรัพย์สินไม่หาย เงินอยู่ครบ
มันก็ไม่น่าจะมีเรื่องอื่นเพราะว่าพ่อผมก็ไม่มีศัตรูกับใครเลยครับ
คือลูกชายบอกว่าน้ำป่าวันที่หลากมาเนี่ยสามสิบกันยา
ลูกสาวบอกติดต่อพ่อไม่ได้ตั้งแต่สองตุลานะฮะ
แต่ทีนี้มีชาวบ้านในพื้นที่คนหนึ่งจะเป็นคนเก็บค่าน้ำประจำหมู่บ้าน
บอกว่าเมื่อสามตุลาตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ยยังมาจดมิเตอร์น้ำที่บ้านของลุงเจดอยู่เลย
ยังตะโกน บอกลุงเจด คุยกันอย่างนู้นอย่างนี้มันเห็นไม่ชัด
หาอะไรมาครอบอะไรหน่อยนะมิเตอร์น้ำ
ลุงเจดตอบกลับมาที่บ้านบอกเออ นี่ฮะ
แล้วเห็นลุงเจดนั่งอยู่ในบ้านสวมกางเกงสีน้ำตาลเสื้อยืดสีดำนะ
ปรากฏว่าเอ้าอีกวันหนึ่งมีคนบอกลุงเจดหายตัวหากันไม่เจอ
แล้ววันนี้มาเจอสภาพศพเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสักเจ็ดวัน
ก็คือวันนี้วันที่หกใช่ไหมก็ย้อนไปประมาณสามสิบกันยาวันที่น้ำป่าไหลหลาก
เธอบอกเธอก็ยังขนลุกอยู่ว่าเอ๊ะแล้ววันนั้นเจอใครคุยกับใครวันนั้นสามตุลา
เพราะว่าเดือนที่แล้วบอกแกว่าให้เอาอะไรมาครอบให้หน่อยมาดน้ำมันอะมันดินมันถม
เราก็เลยนั่งคุยดินอยู่ไงแบบที่มาน้ำเอามือถูถูก็เลยเรียกแกว่าลุงเจนเอา อะไรมาคุมให้หน่อยมันมองไม่เห็นแล้วไง
เดี๋ยวน้ำมันจะท่วมแต่แกบอกว่าเออ ดูเราด้วยนะ เออเออเรามองเห็นแล้วว่าขาแกขาแกห้างอยู่ ในบ้านกลัวเลยแหละพอรู้ว่าแกตายนี่กลัวเลยโอ้ยตายเลย
อ้าวแล้วที่เราคุยวันนั้นเป็นใครอะครับ โอ้ย ไม่อยาก พูด เลยอะโอ้ยกลัวเลยนะรู้ว่าแกตายโอ้ยพี่ช่างไม่น่าเป็นไปได้ ว่า คุย กับผีก็เปล่าเหมือนแกมาบอกเนาะเออ
แต่ว่าทำไมให้เราเห็นน่ะ มาให้เราเห็นทำไมอะหรือว่าแกจะบอกว่ากูไปหลังบ้านอะไรอย่างนี้หรือเปล่า